คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

เฮ้ยเพิ่งตื่นดูบอลดึก

ถูกต้องแล้วคือลุ้นเชียร์ลุ้นมันกันนะคะ

แต่ว่าวันอาทิตย์ก็อย่าลืมมาดูเรากันหน่อย
โมงถึงห้าโมงเย็นมีข่าวสารสนุกมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ
แล้วใส่เสื้ออย่างนี้เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้ว
มาร่วมรุ้นร่วมสนุกกับทางไทยรัฐกรุ๊ปของเรานะครับ

คุณคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้

ตัดไปแต่ละทีมแต่ละทีมแล้ว
ไม่ต้องไปบอกหรอกว่าทีมไหนบ้างที่เข้ารอบไป

นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นนะคะก็ลุ้นกันมาแล้วกันสำหรับกิจกรรม
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
ส่วนใครอยากจะเชียร์กับเรา
ส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะในช่องทางไลน์หน้าจอตรงนี้ล่ะค่ะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูที่นี่กันหน่อย

แฟนคุณผู้ชมบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้าง
โอ้โหเล่นเล่นนะเล่นอะไร
ทำไมหน้าจอมือถือของคุณผู้ชาย

เดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว โอ้โหคุณชนะค่ะ ดิฉันเนี่ยนะเข้า ยังไงครับ
ในไลน์ไทยรัฐช่องทางที่เราเอาไว้แชทกันหน้าจอนี่แหละเข้ามาดูดิโอ้โหมีข้อมูลข่าวสารมากมายเลยนะ มีข่าวที่เราต้องรู้มีทีมฟุตบอลที่น่าเชียร์มากมายเลยเลยว่าเพลินเลยทีเดียว เออ เออ อะงั้นก็รีบแอดไลน์เป็นเพื่อนกันคุณได้รับข่าวสารด้วยแล้วก็ส่งข้อความจากคุณผู้ชมมาหาเราได้ออกอากาศผ่านหน้าจอแบบนี้ได้ด้วยนะครับใช่
มาที่เรื่องสุดองค์ละเวงของบ้านนี้
น้องสาวกับพี่ชายตัวน้องสาวเองก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของหน้าบ้าน
แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาก็ไม่น่ามีอะไร

เอ้ยเอามอเตอร์ไซค์ใครมา
มึงขับรถใครมา ไม่ใช่มันรถพี่
ไม่ใช่รถพี่คันนี้เนี่ย
แต่กุญแจของพี่ มึงขับไปเปลี่ยนเลย
มึง มึงไปกับพี่ ไม่เอาหนู
เดี๋ยว มึงมึงขับรถให้เขาไป ไม่รู้ขอโทษนะคะพี่
มึงมึงบอกพี่กันด้วยเนี่ย เออ สรุปแล้วมึงกะ
กูว่าทำไมรถรถกูไม่ให้คันนี้ มึงขับผิดปะเนี่ยสรุป
หนูเอามอเตอร์ไซค์ใครกลับมาบ้าน
โอ๊ยตายแล้ว เออคือ เห็นไหมเห็นไหม
เตอร์ไซค์น่ะไม่ใช่ของพี่แต่กุญแจน่ะมันใช่
ถูกไงเคยได้ยินแต่จดหมายผิดซอง แต่นี่
มอเตอร์ไซค์ผิดคัน

คือเรื่องของเรื่องน่ะน้องสาวเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายไป
ไปซื้อของหน้าหมู่บ้านนี่แหละง่ายเลยคุณผู้ชม
ก็จอดรถเอาไว้เข้าไปซื้อของแล้วก็กลับมา
แล้วก็เอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไข
ก็ขับกลับมาแต่ใครจะไปเชื่อคุณผู้ชม
นี่มัน พรมลิขิต หรือความบังเอิญ หรือเวรกรรมอะไรยังไง มึงเข้าไปได้เลยมึง มึ
ดันไปขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ผิดคัน

กุญแจกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ถึงแม้จะผิดคันแต่มันไขร่วมกันได้เหรอ

ด้วยความที่ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันสีเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันยังดีไม่ทะเบียนเดียวกัน

ถูกครับตัวพี่ชายเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เขารู้ว่านี่มันไม่ใช่รถพี่
งั้นเอาไปคืนเขาเถอะ ก็ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันนี่แหละน้องสาวก็กระมิดกระเมียนกระ

เป็นผมผมก็อายแต่ก็ต้องเอาไปคืนเขาไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าของคนนี้

เขาจะงงว่าอ้าวรถไผ่เด
เออถ้านานกว่านี้อาจจะกลายเป็นแจ้งความก็ได้

เอองงเลยค่ะสุดท้ายไปเจอรถที่ยืมมาจริงนะคะ
ยังดีเจ้าของรถเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วก็ขอบใจคนที่เข้าใจผิดขับมอเตอร์ไซค์ไปว่า

ไม่งั้นแล้วก็วุ่นวาย
เรื่องนี้ต้องถึงคุณตำรวจเป็นแน่แท้ครับ
นั่นน่ะสิคะโอ้นะ ชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะครับ
บางคนก็บอกโอ๊ยขำตัวคุณพี่

เอ อ บางคน ไม่อยากจะ ขายแล้วแต่

รถผมทุกคันกุญแจเดียวกันบิดได้จริง

อย่างนี้มันก็แอบสงสัยสิว่า
ถ้าอย่างนี้มันจะเกิดการโจรกรรมการขโมยรถได้ง่ายกว่าเดิมหรือเปล่า
เอางี้ละกันนะก็ต้องฝากไปยังผู้ประกอบการรถมอเตอร์ไซค์
ที่ขายมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อเอาจริงถ้ารุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแล้วก็บางทีสีเหมือนกัน
แต่อย่าให้รถมอเตอร์ไซคันนั้นใช้กุญแจเดียวกันได้เลยครับ

ไม่งั้นมันก็ผิดถูกแบบนี้กันไปทั่วบ้านทั่วเมือง
เออเอ้าความวุ่นวายน่ะผ่านพ้นไปมาเจอความวุ่นวายในบ้านกันบ้างดีกว่า
แต่หารู้ไหมว่าภรรยาเขารู้ว่าคุณกำลังดูคลิปอะไร
ดูอะไรอะ ดูอะไรอะ หืม ดูรถแต่ง

รถแต่ง

จะต้องขับรถบนท้องถนน

นี้ค่ะ

เหตุค่ะ เรื่องเตือนภัยเกี่ยว

แหละครับ

เออนะ เชิญ
ตำรวจ ลุก

มามามามา

วนการแบบนี้ ขบวนการแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ย
ควบคุมตัวนายสุรพงศ์หรือว่าแบงค์อายุสามสิบเอ็ดปีเจอตัวแบงค์แล้วนะ
แล้วนอกจากนี้ยังควบคุมตัวนางสาวแหม่มนางสาวสแตมแล้วก็นางสาวแฟง

มือถือเก้าเครื่องซิมการ์ดสามสิบแปดชิ้น
และสมุดบัญชีธนาคารอีกห้าเล่ม โอ้โหหลักฐานเพียบ
เปิดดูหน่อยแล้วกันในคอมมีอะไรบ้าง

ที่เปิดเอาไว้รอรับสมาชิกมาล็อกอินเพื่อโอนเงินเข้ามา
คือลักษณะของกลุ่มผู้ต้องหาเขายอมรับว่า
เขากำลังแชทคุยกับเหยื่อ
เพื่อรอให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้ามา
ค่ะนี่เรียกว่าจับได้คาหนังคาเขาเลยนะ
ถูกฮะแล้วถามว่าทำไมถึงใจถึงใจกล้า
กล้าในทางที่ไม่ดีมาเปิดออฟฟิศเลยนะ
ทำเป็นล่ำเป็นสรรในเมืองไทยนี่เลยเนี่ย
คือนายแบงค์นายสุรพงศ์เนี่ยโอ้โหหัวโจก
ที่เคยทำงานที่กัมพูชา เราเคยได้ยินใช่ไหมส่วนใหญ่ คนไทยจะถูกหลอก อา ใช่
หรือว่าบางคนตั้งใจไปทำแต่จะไปทำที่กัมพูชา
นายคนนี้เนี่ยตัวท็อปเลยนะระดับแพตตินัมเนี่ย
แพทินัมอาจจะน้อยไปมั้งคุณเราไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไร
แต่ว่าคือเป็นตัวท็อปเด่นเลยทำยอดได้เดือนละร้อยล้านบาท
แล้วเขาหนีมาเมืองไทยครับคุณชิสากลับมาประมาณสักเดือนกันยายนปีหกห้านี่แหละ
พอมาถึงไทยก็จ้างโปรแกรมเมอร์ที่เคยเขียนเว็บไซต์ให้กับแก๊งคอร์เซนเตอร์น่ะ
จ้างเลยนะเขียนเว็บปลอมขึ้นมาหนึ่งเว็บแล้วให้เพื่อนสาวเนี่ยสร้างเฟซบุ๊คหรือว่าไลน์ปลอม
แล้วใช้รูปสาวสวยขอแนวเกาหลีเกาหลี ยุคนี้แนวเกาหลีไง

แล้วไปหลอกเอาเหล่าบรรดานุ่มโสดโอ้โหเห็นภาพก็เชื่อไปแล้วครึ่งใจ

แล้วแชทแชทคุยแชทคุยกันเรื่อยถามว่าแชทคุยกันเรื่องอะไรเรื่องของการหลอกให้ไปลงทุน
ลงทุนแล้วจะได้กำไรแบบว่ารวดเร็วและได้เยอะเยอะ แบบผิดสังเกตเยอะแบบเยอะมากๆอะ โอ้โฮ ค่ะ
เนี่ยหลายคนก็โดนหลอกแล้วก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรายนี้นะครับ
หนึ่งในสามหญิงร่วมแก๊งยอมรับว่าวิธีหลอกลวงเนี่ยเป็นแบบเดิมๆล่ะค่ะยังทำแบบเดิมเพราะว่ายังมีคนหลงเชื่อ
อันนี้เนี่ยพอฟังแล้วโอ้โห เราเองสะเทือนใจเพราะเราก็เล่าข่าวแบบนี้ทุกวันทุกวัน

โอ้เอาไปลองฟังเสียงของผู้ต้องหาหน่อยฮะ
ก็ชวนเอาหน้าม้าคุยชวนมาปุ๊บโอเค อยากไปเที่ยวอยากจีบเธออะไรเงี้ยก็มาลงทุนด้วย พอเริ่มเข้าไปกระบวนการก็จะใช้หน้าม้าเออเนี่ยต้องโอนหน้าอะไรเงี้ย

หนึ่งแผนงานมีกี่คำสั่งซื้อเราก็ทำให้จบแค่นั้น
ลูกค้าคิดว่าทำสามโอนมาสามครั้งปุ๊บก็จบไม่
แต่เราก็จะติดด้วยภารกิจต่างว่า
ไม่ได้นะลูกค้าทำผิดกฎนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

เขามีวิธีคิดวิธีการ

ร้อยสองร้อยหรือจะเป็นพันแล้วเขามีเครือข่ายหลาย
คนสักสิบเครือข่ายคุณคูณเข้าไปสิ
แล้วขบวนการแบบนี้หลอกเงินทีเป็นแสนเป็นล้าน
บางทีสิบล้านเลยนะ อ้าวใครนะฮะที่คาดว่าจะเป็นผู้เสียหาย
ของพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์ลายนี้ลองไปแจ้งกับทางคุณตำรวจดู
เพราะว่าไอ้แก๊งนี้เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เดือนกันยายน
ปีหกห้าก็คือปีนี้จนถึงปัจจุบันคาดว่าจะมีคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
แต่ละลายก็มากน้อยแตกต่างกันไปแหละ
ถูกนะคะอาจจะไม่ใช่จำนวนที่เป๊ะนะร้อยคนอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ
เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดีกับแก๊งมิจฉาชีพ
ที่จะมาหลอกเราในวิธีการต่างนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เจ้าของบ้านเป็นงงค่ะ
พอออกไปนอกบ้านทำธุระเสร็จเรียบร้อย

ทำไมมันเหมือนมีร่องรอยงัดเข้าบ้าน
แล้วเห็นใครก็ไม่รู้เป็นคนแปลกหน้า
อยู่ในบ้านเปิดแอร์นอนสบายใจเฉิบเลยค่ะ
งงสิคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือท่าที่ถูกจับแต่ตอนที่มาเจอตอนแรกคือนอนบนเตียงนอนเปิดแอร์ดูทีวีสบายใจเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง อุ้ย นอนอย่างนี้เลยเหรอ

เออผู้ชายคนนี้แหละค่ะเป็นชายแปลกหน้าที่แอบเข้ามาในบ้านของคุณมานาโชครักสกุลอายุสามสิบแปดปีนะคะ
อะขออภัยนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อคุณมานาโชคเข้ามาก่อเหตุงัดบ้านของนายสกลค่ะ
ไม่ได้มาอยู่เฉยนะคุณยังมาเอาเงินเขาไปอีก
สองพันกว่าบาทนะคะแล้วก็เปิดไฟเปิดแอร์นอนดูทีวีในห้องนอนสบายใจ
เลยไปถามคุณสกลเจ้าของบ้านนะคะคุณสกลบอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยปกติไม่มีใครอยู่
นะคุณสกลเองก็ออกนอกบ้านไปพอทำธุระเสร็จกลับเข้ามา
ถึงบ้านเห็นว่ามีไฟเปิดอยู่ก็แอบงงว่าเอ๊ะฉันลืมปิดไฟแต่เมื่อไหร่
ก็เลยเข้าไปดูภายในบ้านปรากฏว่าเห็นว่าประตูเนี่ยนะคะมีร่องรอยถูกงัด

แล้วเขาก็เดินหายเข้าไปในห้องนอน
เห็นแบบนี้แล้วไม่ดีแน่
ทางเจ้าของบ้านเลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านและกำนันให้มาตรวจสอบนะคะ

ตะโกนให้มีคนมาช่วยนะคะ
แล้วก็มาจับผู้ชายคนนี้ได้ค่ะ
ก็เลยมัดมือมัดขาเอาไว้
ระหว่างนั้นก็สอบถามดู
ทำไมทำไมได้เข้ามาอยู่ในบ้านคนอื่นแบบนี้
นายมณโชคตอบแบบยิ้มไปว่า
บ้านหลังนี้ถูกสารยึด
เขาก็เลยมายึดบ้านหลังนี้ตามคำสั่งสาร

แล้วดูแต่งตัวมาเสื้อผ้าก็ไม่ใส่

ตรงนี้ต้องเอาเครื่องประหารหัวสุนัขมาแล้ว

ส่วนมีคนให้ข้อมูลอีกนะคะว่า
ก่อนที่จะขี่กลับมาพร้อมกับถุงขนมของ

เหมือนออกไปซื้อขนมแล้วกลับเข้ามากินในบ้าน
ทำตัวเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของบ้านจริงจริง นั่นหมายความว่าคือเขาเข้าไปแล้ว
ไปขโมยเงิน ไปขโมยของกินแล้วก็ออกมามาสองพัน
สุดท้ายพอตกค่ำนึกครึ้มเข้าไปใหม่ ทำเหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ
ทีนี้ถามคุณตำรวจเอ๊ยังไงดีกับผู้ชายคนนี้คุณตำรวจสอบถามแล้วก็
สรุปว่าน่าจะมีอาการคล้ายกับคนหลอนยาเสพติดอะ
พูดจาวกไปวนมาก็เลยตรวจค้นในร่างกายของเขานะคะ
ในเสื้อผ้าของเขาไปเจอว่าในกระเป๋ากางเกงเนี่ย
มีกุญแจสภาพเก่าขึ้นสนิมอยู่หลายดอกเลย
เออคิดว่าน่าจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้
เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งหลายที่แล้วยังมีสมุดประจำตัวทหาร
แสดงว่าเป็นทหารเหรออุ้ยทำได้ไงอะ
แล้วไม่แค่นั้นยังพบยาบ้าห่อถุงพลาสติกอีกสองเม็ด
อันนี้สำคัญ แล้วเขาบอกด้วยว่าเขาเสพไปแล้วสองเม็ดค่ะ
อะความผิดติดตัวแบบนี้ปล่อยไปไว้ไม่ได้แน่นะคะ
คุณตำรวจบอกว่าผิดตำตาผิดเต็มแบบนี้
ตำรวจขอคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ต้องดูให้ดีแหละว่ามีประวัตินอกเหนือจากนี้ด้วยหรือไม่

เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการคลั่งยาฮะ
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งอาการคุ้มข้างเลย
ตำรวจก็มาถึงที่บ้านพยายามจับให้ได้
ไม้งามเลยนะดันดันผู้ชายคนนี้บอกให้สงบลงให้วางมีด
ผู้ชายคนนี้สุดท้ายยอมเพราะว่าอะไรไปดูกันครับ

จะกินข้าวก็นั่งกินดีไม่ต้องคุ้มคลั่งเลย
เรื่องของเรื่องมันไม่ใช่แค่หิวข้าวหรอกครับคุณผู้ชม

เหตุมันเกิดในช่วงเวลาสักบ่ายสามของวันที่หก

โทรไปแจ้งตำรวจบอกมาเถอะมาช่วยทีไม่ใช่แค่หิวเข้าแล้ว
ท่าทางจะหิ้วอย่างอื่นแล้วล่ะก็เลยให้คุณตำรวจบุกกันมาแบบนี้
มาจับตัวนายวิฤทธพลอายุยี่สิบหกปีอยู่บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่แปด
ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
มาจับไปเนี่ยนะฮะเพื่อช่วยหน่อย พาไปบำบัดรักษาเนื่องจากชายคนนี้นายวิริศพลเนี่ย เสพยาเสพติดมาเป็นระยะเวลานานแล้วคุณชิสา
เกิดอาการคุ้มคลั่งอารวาสเดือดร้อนสิเดือดร้อนใครอะ
พ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับไม่ไหวจะเคลียร์แล้วฮะเดือดร้อนกันไปทั่ว
ตำรวจพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองนะฮะ
ก็เลยมาแบบนี้แล้วให้นายคนนี้กินข้าวให้เรียบร้อย
จากนั้นก็รวบตึงตามภาพ รวบเอาไว้แบบนี้ นี่เลย
สุดท้ายก็พาไปยังโรงพยาบาลสูงเม่นเพื่อบำบัดรักษาต่อไป
คุณดูแล้วกันเนี่ยอุปกรณ์เต็มเตียงเลยเนี่ย
โอ้โหหลักฐานเพียบเลย
กลางคืนไม่หลับไม่นอน เอาแต่ทำอุปกรณ์อย่างเดียวเลย มีแต่
อุปกรณ์แบบนี้ไม่น่าจะดีไม่ดีนะคะสุดท้ายถูกตำรวจรวบตัวไปนะคะ
เรื่องนี้ก็ไม่ดีค่ะเรื่องวัยรุ่นตีกันนะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามเถอะ
แต่การตีกันไม่ได้ทำให้มีอะไรดีเกิดขึ้น
แถมงานนี้ตีกันอย่างเดียวไม่พอยังขโมยเก้าอี้เขาไปอีกด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอา
ไปเว้ย
ตีกันทำให้ข้าวของเขาเสียหายไม่พอยังเอาขโมยเก้าอี้ไปด้วย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเป็นช่วงที่เขาจัดงานคอนเสิร์ตของพี่ปูพงศิษฐ์
แสดงคอนเสิร์ตจบแล้วนะคะ
คุณตานหวานเจ้าของร้านค้าที่ขายในงานเนี่ยนะคะเขาก็มาเล่าให้นักข่าวฟัง
บอกว่าช่วงงานกำลังจะเลิกเนี่ยจู่ก็มีวัยรุ่นสองกลุ่มประมาณสักสิบถึงยี่สิบคน
อายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีได้ไล่ตีกันมาจากในงานอะตีกันมาเรื่อย
ตั้งแต่เวทีงานจนถึงทางออกแล้วก็ผ่านหน้าร้านของคุณตานหวาน
ไม่แค่นั้นแหละค่ะหยิบเก้าอี้ที่อยู่ในร้านของคุณตานหวานรวมถึงร้านอื่นเนี่ยเอาไปเป็นอาวุธ
ฟาดกับกลุ่มอริจนได้รับความเสียหายอะค่ะ

โอ้ไม่ได้ ไปตีตรงนี้มันไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา
ไหนก็ไม่อยากให้ตีกันทั้งนั้นเพราะว่ามันเดือดร้อนกันทุกฝ่าย

มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่จอดอยู่แถวนั้นก็ล้มระเนระนาด
คุณตานหวานบอกว่าพอวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มออกจากงานไปนะ
คุณตำรวจก็เข้ามาดูความเรียบร้อย
เจ้าที่บอกว่าจับวัยรุ่นไปได้บางส่วนนะ
แล้วก็ยังเหลืออีกหลายคนเลยค่ะ
ที่ยังตามจับกันอยู่ยังจับไม่ได้
นี่ไงเป็นปัญหาวุ่นวายกันไปเลย
สุดท้ายคนที่ลำบากไม่ใช่ใคร

พ่อแม่ของคนที่มาตีกันนี่แหละ

ใช่นะเราก็ย้ำกันแบบนี้ตลอดนะ
ปัญหาของวัยรุ่นตีกันมันมีทุกยุคทุกสมัยจริง
แต่ก็อยากจะให้มันหมดให้มันจบสักที
เดี๋ยวก็หาว่าเออลุงชนะขี้บ่น
ก็ยังคงต้องบ่นไงปัญหามันยังมีไง

ครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างนะครับ

มันเป็นการตีเส้นที่มันไม่เท่ากัน
ซึ่งมันเหมือนกับมีเส้นแบ่งนิดนึง
แต่ก็สุดท้ายมันโค้งงอ
โอ้เห็นแล้วกลัวจะเป็นอันตรายอะครับ
เนี่ย ดูเส้นมันไม่ต่อกัน เพราะเราไม่เท่ากัน แค่ต่างหมู่บ้านต่างแยก เฮ้ย ค่ะ โอ้ ค่ะ
เส้นก็ไม่เท่ากันแล้วเหรอ มันทำไมเป็นอย่างนั้นอะ อุ้ยตายแล้ว
เนี่ยฮะเขาบอกว่าถนนเส้นนี้นะฮะอยู่ระหว่างหมู่บ้าน

ขอไปท้องไฟใช่ไหม
ท้องฝายอะหมู่บ้านท้องฝายในตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

ความแปลกเนี่ยก็คือเส้นแบ่งช่องจราจรมันไม่ตรงกัน และเผลอๆมันจะไม่เท่ากันด้วย
กันอย่างเงี้ยคุณลองคิดดู คือฝั่งหนึ่งประมาณสักหกเมตรที่มีความกว้างส่วนอีก
ฝั่งหนึ่งมันกว้างเจ็ดเมตรอะคุณชิสา มัน เออดูค่ะ
ตัวใหญ่นะกับผู้ที่เกี่ยวข้องว่าโอ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะที่จะเกิดอุบั ค่ะ

แต่เรื่องของเรื่องก็ไม่ได้ไปวิจารณ์อย่างเดียวนะก็คือมาช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นนะฮะทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วก็เลยไปถามนายสายันโถงาม
ท่านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า
เดิมที่ถนนเส้นนี้มีความกว้างอยู่หกเมตรแล้วก็มีลำเหมืองสาธารณะริมถนน
แต่หลายปีก่อนมีการทำท่อระบายน้ำแทนลำเหมืองไงแล้วก็ขยายถนนกว้างเป็นเจ็ดเมตรใช่ไหม
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นปัญหา มันมีความยาวแค่สามร้อยเมตร
ไม่สามารถขยายถนนได้เนื่องจากติดปัญหาที่ดินส่วนบุคคลและเรื่องงบประมาณ
ถ้าเป็นเรื่องที่ดินส่วนบุคคลอันนี้เข้าใจได้ เวลาทำถนนเขาต้องเวรคืนที่ดิน พูดยากเหมือนกัน ใช่
และถ้ามันมีข้อผิดพลาดไม่สามารถเวรคืนได้ถนนมันก็ทำได้แค่นั้น
มันก็แคบมันก็ขยายต่อไม่ได้
แต่ก็ด้วยความที่ว่าความกว้างของถนนมันมีอยู่แค่นั้นจริง
ก็เลยต้องตีแบบนี้ไปก่อน
แต่ว่าปัญหานี้เตรียมแก้ไขแล้วนะครับ
โดยล่าสุดหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาได้เสนอโครงการขยายความกว้างของถนน
ที่จะใช้งบประมาณประมาณสัก แปดแสนเก้าหมื่น บาท
แล้วทางเทศบาลตะบนริมเหนือเนี่ยเขาก็จะอนุมัติเลยนะ
คาดว่าจะเป็นโครงการเร่งด่วนเพื่อที่จะสร้างถนนตรงนี้
ให้มันมีช่องแบ่งเลนถนนเนี่ยให้มันเท่ากันให้มันตรงกัน
ต่อไปนี้ก็จะไม่เป็นเส้นคู่ขนานกันก็จะมาบรรจบกัน
เราไปต่อด้วยกันได้อย่างง่ายดายและราบรื่นนะคะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยแหละที่เป็นหูเป็นตาให้กับผู้ที่สัญจรท้องถนนเส้นทางนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการขับรถบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังนะ
โดยเฉพาะเวลาดึกขับรถแล้วง่วงนอน
เราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้ตัวเองรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา

ตบจนหน้าแดงแล้วบางทีเขาไม่หายเพราะว่าอะไรคะ
เราอาจจะเหม่อหรือสมองอาจจะโล่งเกินไป
คุณลองสังเกตป้ายข้างทางนี้ดูไหมเผื่อจะช่วยให้เราตื่นตาได้บ้างค่ะ

เฮ้ย มาเป็นป้ายคำถามสีเหลืองสีขาวเลยค่ะคุณชนะ
เขตแก้ง่วง โลมาเป็นปลาหรือไม่ บอกเลย

เอออยากจะบอกว่ามันเป็นมิติใหม่จริงนะ
เป็นป้ายที่อยู่ข้างทางค่ะ
แล้วก็จะเป็นป้ายที่บอกว่านี่คือเขตแก้ง่วง
และมีคำถามถัดมาว่าโลมาเป็นปลาหรือไม่
คิดแล้วทีนี้ตอนขับรถไปกำลัง ง่วงงงงกำลังเคลิ้มเคลิ้ม เอาจริง
นี่ไงพอขับต่อไปอีกสักระยะมีคำเฉลย ว่าไม่ เออ

ถัดมาคำตอบก็เฉลยต่อมาเลยค่ะ ถูกต้องแล้ว เป็นฉลาม
ติดตั้งป้ายแบบนี้เป็นระยะระยะไปค่ะ
เรียกได้ว่าทำให้พวกเราได้ฉุกคิดได้ใช้สมองในความยำขับรถนะคะ
คุณชิศนุพงศ์เกิดบัณฑิตนะคะ
เขาบอกว่าป้ายเนี่ยตั้งกันติดต่อกันแบบนี้ประมาณสองกิโล
เผื่อว่าเวลาอ่านป้ายปุ๊บคิดนิดนึงให้เวลาได้คิดหน่อย
แล้วพอถึงระยะหนึ่งก็เฉลยแบบนี้ทำให้เราได้ชวนคิดตามไปด้วย
ป้ายเหล่านี้อยู่ตามข้างทางถนนสายสามสี่ศูนย์เขตบางปลาม้า
ถึงเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณนะ
อันนี้ป้ายจริงด้วยนะเออไม่ได้ว่าติดกันเล่นขำหรือเป็นคอนเทนต์นะ
การทำวิจัยมาแล้วกับคำถามต่างรวมไปถึงเขามาติดแบบนี้
เพื่อที่จะร่วมทำวิจัยด้วยว่ามันช่วยให้คนไม่ง่วงได้จริงหรือไม่
คำถามที่นำมาถามเนี่ยก็เป็นคำถามที่ทำให้เราครุ่นคิด
แต่คำถามที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องตื่นตัวอยู่เสมอ
บางคำถามเนี่ยได้ยินแล้วครุ่นคิดหนักเลยนะ
ก็คือคำถามที่ว่า เธอเธอมีอะไรจะบอกไหม
โอ้โห โอ้โห

เพราะว่าความผิดติดตัวนี้มันซ่อนอยู่เยอะมาก

แสดงว่าคุณเคยเดินโดนคำถาม นี้ เคยได้ยินมา อีกทีฮะ
เห็นบอกว่ามีข่าวปลอมของกรมสรรพากร

เรื่องข่าวปลอมนี่ใช่ไหมถูกต้องเลยเพราะว่า
ช่วงปลายปีแบบนี้จะมีการจัดเก็บภาษีเนาะ
แต่มันก็จะมีบางองค์กรบางสถาบันที่ไม่ต้องเสียภาษีอย่างเช่นวัด
อืมแต่มันมีข่าวแชร์ออกมาว่าบางวัดเนี่ยได้รับจดหมายแจ้งเตือนให้จ่ายภาษี
เอางงสิมายังไง เป็นข่าวจริงข่าวปลอม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลยแล้วนะคะออกมาตรวจสอบโดยกรมสรรพากรแล้วนะคะ
บอกว่าเป็นข่าวปลอมวัดเนี่ยไม่ได้เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามประมวลรัศดา
จึงไม่จำเป็นจะต้องเสียภาษีนะดังนั้นรายได้ที่วัดได้รับก็ไม่มีภาระในการที่ต้องยื่นส่งกรมสรรพากรเพื่อตรวจสอบนะคะ
ดังนั้นแล้วใครหรือวัดไหนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพอย่าไปจ่ายเงินอย่าไปโอนค่าภาษีเด็ดขาดนะ
ครับอะคุณผู้ชมครับไปตามพ่อหนุ่มคนนี้ สายกินเนี่ยต้องตามคนนี้เลยไปติดตามความแซ่บนี้ในช่วง สะบัดรอบ กรุง ค่ะ สบัด รอบ กรุง
โอ้โหยกนิ้วโป้งเลย

คุณผู้ชมเมนูที่เห็นเนี่ยนะน่ากินน่าทานมาก

แต่ละอย่างยำน่ากินทั้งนั้นเลย

ไม่ได้ว่าใครนะไม่ใช่คำหยาบนะจ๊ะใจเย็น

ลองไปทานกันดูแถวแขวงวังใหม่เขตปฐุมวันกรุงเทพนั่นแหละฮะ

เมนูเด็ดของเขาเลยนะครับ
เขาบอกว่าต้องสั่งให้ได้
ยำปลากระพงฟู

เขาบอกว่าเป็นรวบตึงของทอด

คอหมูแล้วก็สามชั้นทอด

กันไม่ใช่สิยำคอหมูทอดครับ
น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยคุณชิสา

กินแล้วค่ะไปอุดหนุนกันได้นะร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
เวลาเที่ยงถึงห้าทุ่ม เราให้เบอร์เอาไว้เลยนะคะ อืม

ตามคุณกันไปทานของอร่อยกันได้เลยนะคะ

อะไรดีที่จะทำให้เราเป็นเศรษฐี

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ไปกันครับที่ร้านครัวพี่

ขวัญใจเด็กหมอเกษตรวิทยาเขตบางเขน

นูเด็ดก็คือหมูกรอบทอดน้ำปลา
ทอดกันวันละห้าสิบกิโลกรัมเลยนะ
ช่วงพีควันไหนพีคหน่อยแล้วก็โอ้โหทอดกันถึงร้อยกิโลกรัม
ทอดขายแทบไม่ทันพูดง่ายแบบนี้เลย
บอกว่าหมูกรอบทอดน้ำปลาของเขาอร่อยจนต้องหอบ

แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีนี่ต้มยำกุ้งนะครับ
แล้วก็มีคั่วไก่บ้าน

พี่เล็กแกเล่าว่าก่อนจะประสบความสำเร็จเนี่ยแกก็

เคยทั้งเสเพติดลงติดเหล้าเล่นการพนันบอลจนหมดเนื้อหมดตัว

มีวิธีการยังไงอยากรู้จังเลยต้องมีเคล็ดลับแน่
ติดตามกับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะจ๊ะ

น้องใบตองควงคู่นักร้องสาวเสียงทรงพลังอย่างพี่ปานธนพรค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่ร้านลาบเป็ดยะโส
ร้านนี้ตั้งอยู่ใต้ทางด่วนบริเวณถนนพระรามหกแยกจรัสเมืองนะคะ
หน้าตาร้านเนี่ยอาจจะธรรมดาแต่หน้าตาอาหารนี้โอ้โหน่ากินสุด
โดยเฉพาะเมนูเป็ดที่ขึ้นชื่อก็คือลาบเป็ดทอดค่ะ
บอกเลยว่าเคล็ดลับจะอยู่ที่การใช้เนื้อเป็ดกับมันเป็ดมาเป็นองค์ประกอบนะคะ
เวลาทอดก็เลยจะมีความกรอบมากขึ้น
ทอดเสร็จแล้วเนี่ยนะคุณก็โรยหอมเจียวไปก็ยิ่งทำให้ลาบเป็ดทอด
ยิ่งหอมยั่วน้ำลายมากขึ้นนะคะ โอ้โหดูดิ
แต่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเขามีสตอรี่

นิ่มเจ้าของร้านเคยขายได้แค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ
จนถึงขั้นว่าขายแค่เจ็ดวันก็เจ๊งค่ะ
แต่ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จเขาผ่านเรื่องราวมาได้อย่างไร
รอติดตามให้ดีนะคะในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้
บอกเลยว่าดูก่อนรวยก่อนจ้า
จบรายการคู่กัดสะบัดข่าวนี่แหละดูต่อกันไปได้เลยนะจ๊ะ

อืมเห็นแล้วก็อยากกินคุณผู้ชมไปดูความสนุกสนานของเด็กๆน้องๆหนูๆกันหน่อย
ถูกต้องค่ะเพิ่งจะเป็นเนรน้อย
แล้วก็ต้องให้พรกับผู้ที่มาใส่บาทใช่ไหมคะ
แต่ว่าเนรน้อยรูปนี้จะให้พรอย่างไร
ติดตามในช่วงสบัดข่าวเด็ก

สะบัดขาวเด็ก

ทำไมอะคุณชนะคือถ้าพูดถึงมีใครอยู่ในบ้าน
แล้วก็เปิดประตูออกมาก็คงจะงงนะ
ใครมาตะโกนอะไรหน้าบ้าน
เป็นเสียงเนรน้อย
กำลังให้พรแบบสุดเสียงเต็มพลังเต็มคาราเบลจริง
เรียกว่าคนที่อยู่หลังบ้านลึกเนี่ยยังได้ยินสิ่งอย่างที่คุณชนะบอกเลย
นะคะแล้วมารูปเดียวด้วยอะ
ดีฮะถ้ามาหลายรูปนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ น่าจะลั่นซอยเจ้าเออ
แต่ว่าต้องนับถือจริงนะคะว่ามีความตั้งจิตตั้งใจในการทำหน้าที่
ในช่วงเวลาบทนี้นะคะแล้วปิดท้ายรายการวันนี้จะพาไปดูความน่ารักของหมาหยอกแมวค่ะ

กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ